พาไปดูสีสันวัฒนธรรมกันบ้างนะครับ
ไปดูงานสารสัมพันธ์สองแผ่นดินไทยพม่า

ซึ่งงานนี้จัดขึ้นแล้วก็มีกิจกรรมทั้งงานบุญ
กิจกรรมวัฒนธรรมและกิจกรรมกีฬา
สารสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศได้เป็นอย่างดีครับ
โดยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ เจ็ด กองกำลังนเรศวรนะครับ
ได้จัดกิจกรรมหมู่บ้านคู่ขนานสารสัมพันธ์สองแผ่นดินไทยพม่า
ขึ้นที่บ้านรักไทยตำบลหมอกจำแป่อำเภอเมืองแม่ห้องศร
เพื่อเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดี
ระหว่างทหารหน่วยงานราชการและก็ประชาชนของทั้งสองประเทศนะครับ
โดยมีผู้บังคับกองพันธหารประเทศพม่า
จาก ห้ากองพันธุ์ของรัฐคยา รัฐฉาน
ที่ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามตลอดแนวชายแดนของแม่ห้องศร
พร้อมด้วยประชาชนบ้านกองมะกูเมืองบ้านห้วยฮะแล้วก็บ้านอหลวง
เขตพื้นที่หัวเมืองกว่าสี่สิบ หกสิบ คนนะครับเดินทางมาร่วมกิจกรรม
ซึ่งพันเอกชายแดนกฤ ษณะผู้บังคับห น่วยเฉพาะกิจ အာ ကျွန်တော် captain
กรมฐานราบที่เจ็ดได้นำทหารและประชาชน
เขตพื้นที่ตำบลหมอกจำแป่อำเภอเมืองแม่ห้องศร
ร่วมให้การต้อนรับแล้วก็ทำกิจกรรมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ

โดยเริ่มด้วยกิจกรรมถวายสังขทานอาหารเพลแล้วก็ร่วมส่งน้ำพระ
ร่วมกันที่วัดบ้านรักไทย
จากนั้นร่วมกันปลูกป่าแล้วก็บวชป่า
โครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานไทยพม่า
บริเวณเชิงเขาวัดบ้านรักไทยและกิจกรรมอื่น
ทั้งการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแข่งขันฟุตบอลแข่งขันกีฬา
การปลูกป่าแบบนี้ทั้งหมดทั้งมวล
เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์แล้วก็นี่กิจกรรมปล่อยปลาลงน้ำนะครับ
คืนชีวิตสู่ธรรมชาติหลายกิจกรรม
สำหรับจังหวัดแม่ห้องศรกองกำลังนเรศวร
มีการดำเนินโครงการหมู่บ้านคู่ขนานไทยพม่า
ตามช่องทางแนวชายแดนไปแล้วรวม แปด ช่องทางนะครับ
โดยมุ่งเน้นแก้ไขปัญหาเรื่องของผลกระทบความมั่นคงของชาติเป็นหลักครับ